ศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาจบลงไปแล้วนะครับ
แล้วก็แชมป์นั้นตกเป็นของทีมบุรีรำยูไนเต็ด
ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเดียโกลุยซานโตที่ซัดไปถึง สามสิบสาม ประตู
ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์แบบไร้ภายตอนนี้คำถามเกิดครับว่า
ดาวยิงชาวไทยนั้นตอนนี้หายไปไหนหมด
ติดตามได้จากรายงานนี้ครับในชื่อตอนที่ว่ากระสุนพันธุ์ไทยที่หายไปครับ
ไทยพรีเมอร์ลีกระดูกาลล่าสุดมีเรื่องให้น่าจดจำมากมาย
เพราะนอกจากการคว้าแชมป์ของบุรีรัมยูไนเต็ดแล้ว
การยิงประตูในปีนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าจดจำหลายลูก
และที่สำคัญก็คือเรื่องสถิติดาวสันโว
ฤดูการนี้มีการยิงประตูกันถึงแปดร้อยสามสิบห้าประตู
เฉลี่ยแล้วเกมละ สองจุดแปดหนึ่ง ลูก ซึ่งค่าเฉลี่ยดังกล่าว
ก็สูงจากปีก่อนที่มีค่าเฉลี่ย สองจุดเจ็ดเจ็ด ลูกต่อเกม
และมีทีท่าว่าจะพุ่งสูงขึ้นเรื่อย
ไปดูกันที่อันดับดาวสันโวของฤดูการนี้
ซึ่งตกเป็นของดีโอโกหลุยซันโตจากบุรีรำ

และเป็นเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดคนใหม่ของไทย
ทำสถิติแทนที่ของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสจากราชบุรี
เตะบราซิลเช่นเดียวกันที่เคยสร้างไว้เมื่อปีก่อนที่ ยี่สิบหก ประตู
ส่วนอันดับสองเป็นเครตันซินวาจากเมืองทอง
ที่ยิงไป ยี่สิบห้า ประตู
ตามมาด้วยคีเบโตบาเชน่ายิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู
ส่วนเจ้าของรางวัลดาวสันโวคนเก่าอย่างเฮเบตตี้ปีนี้
ทำไป สิบเก้า ลูกเท่ากับเตียโก้คุญญาจากชนบุรี
ที่น่าแปลกใจก็คือในชาร์จดังกล่าวนั้น
กลับไม่มีนักเตะชาวไทยติดอยู่เลย
ซึ่งนักเตะไทยที่ยิงมากที่สุดกลับเป็นจักรพันธ์พรสัย
ปีกของสุพรรณบุรีที่ยิงไปสิบสามประตูเท่านั้น
ส่วนดาวยิงทีมชาติไทยอย่างธีรสินแดงดา
และอริสักไกรสอนต่างยิงไปเพียงแค่ สิบเอ็ด และ สิบ ประตู
เรื่องดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นปัญหาสำหรับทีมชาติไทยทั้งในปัจจุบัน
แล้วก็ในอนาคตจากแต่ก่อนที่ทัพช้างศึกนั้น
เคยมีดาวยิงอย่างเกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ปียพงศ์ผิวอ่อนหรือวรวุฒิศรีมาคะ
แต่ตอนนี้กระสุนของทีมชาติไทยส่อแววศูนย์
อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือการแอสซิสที่มีนักเตะไทยหลายคนทำได้ดี
โดยเจ้าของสถิติการจ่ายบอลสูงสุดก็คือธีรทรบุญมาทัน
ปตันทีมคนปัจจุบันที่ส่งให้เพื่อนยิงไปถึง สิบเก้า ครั้งในลีกปีนี้
นอกจากจะอุ้มแล้วจักรพันธ์พรสัยปีกจากสุพรรณบุรี
ก็แอร์ซิสไปถึงสิบสี่ครั้งตามด้วยธีรสินแดงดา
กองหน้าของทัพช้างศึกที่ทำแอสซิสไปถึง สิบสาม ครั้งในปีนี้
ปัจจุบันการเฟ้นหาเครื่องจักรถล่มประตูพันธ์ไทยเป็นสิ่งที่ยากลำบาก
ตอนต่อไปไปพบกับวิธีแก้ปัญหากับสองผู้มีอิทธิพลแห่งวงการฟุตบอลไทย
อย่างคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ด
และเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกองหน้าทีมชาติไทย
และหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนปัจจุบันติดตามได้ในเรื่องรอบขอบสนาม
ในช่วงไทยรัฐนิวส์โชว์วันพรุ่งนี้
ก็มันก็ต้องสร้างอะกรุงโรมมันไม่ได้สร้างด้วยวันเดียว
ผมก็เห็นมาตลอดว่านี่คือจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของฟุตบอลไทย
มันต้องช่วยกันพัฒนาหลายๆหลายๆจุด
แต่สิ่งที่มันยากที่สุดก็คือตำแหน่งศูนย์หน้านี่แหละหายาก